เราตามความคืบหน้ากันให้ค่ะกรณีที่ผู้ชายคนนึงนะคะ
บ้านเขาอยู่ที่จังหวัดบุรีรำเขาถ่ายคลิปขณะที่เขาบีบคอลูก
ทำร้ายร่างกายลูกลูกชายอายุแค่สี่ขวบ
ถ่ายคลิปนี้ส่งไปให้ภรรยาตัวเองดูซึ่งก็คือแม่ของเด็กค่ะ
เพราะว่าตั้งใจที่จะประชดภรรยาเพราะภรรยาทำงานอยู่เกาหลีใต้
บอกว่าตอนแรกภรรยากำลังจะเดินทางกลับมาเมืองไทยแต่ภรรยาก็เลื่อนตัวไม่ยอมกลับ
แล้วพอเวลาวีดีโอคอลคุยกับภรรยาที่อยู่ที่เกาหลีใต้มีผู้ชาย
แล้วก็มีผู้ชายแสดงตัวว่าเหมือนกับเป็นแฟนใหม่ของภรรยาตัวเอง
ก็เลยโอ้โหโมโหบอกว่าดื่มเหล้ายอมใจแล้วก็ทำร้ายลูกส่งคลิปไป
เขาอ้างว่าเขาก็แค่ตั้งใจจะประชดภรรยาไม่ได้ทำร้ายแบบหนักหรอกเขาก็รักลูกเหมือนกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สิบสองพฤษภาคมครับเขาบอกเขาไม่ได้โพสต์คลิปนี้ในโลกออนไลน์นะ
คือคนที่โพสต์เนี่ยเป็นป้าของเด็กค่ะอืมป้าของเด็กโพสต์เพราะแม่เด็กบอกว่าช่วยหน่อย
โดยงานที่เกี่ยวข้องช่วยลูกเธอหน่อยตัวเธออยู่เกาหลีใต้แล้วเห็นโอ้โหส่งคลิปนี้มา
ใจสลายคนเป็นแม่ คือถ้าป้าไม่มาช่วยเนี่ยเอาละตัวพ่อเนี่ยบอกผมไม่ได้โพสต์
ก็ใครจะไปโพสต์อะใช่ไหมก็คุณทำร้ายลูกขนาดนี้
เนี่ยพ่อคนนี้ชื่อว่านายกิติพงศ์นะคะอายุสามสิบสี่ปีนะคะเขาก็บอกว่าเขายอมรับว่าเขาอัดคลิปทำร้ายลูก
ช่วงเที่ยงคืนสิบสองพฤษภาคมเพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยวีดีโอคอลคุยกับภรรยาที่ทำงานอยู่เกาหลีใต้
แล้วมีผู้ชายคนอื่นมาแสดงตัวว่าอยู่กับภรรยาของตัวเองก็เลยโมโหมาก
เหล้าย้อมใจตีลูกส่งคลิปให้เมียดู ก็อ้างว่าตัวเองก็รักลูก
ทำไปแค่ประชดเฉยไม่ได้ตีแรงไม่ได้ตีแบบเอาเป็นเอาตายอะไร
แล้วก็แค่ส่งคลิปให้ภรรยาแต่ว่าป้าเด็กมาโพสต์
แต่ว่าทีนี้ค่ะพอโพสต์ออกไปคนก็เป็นห่วงเด็ก
แล้วครอบครัวนี้พ่อเขาอยู่กับลูกตั้ง๓คนลูกสาวอายุ๑๒
ลูกชายคนหนึ่งหกขวบคนหนึ่งสี่ขวบแล้วคนเล็กถูกตีแบบนี้ค่ะ
โดยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือนะคะ
เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดบุรีรำ
ไปรับตัวเด็กชายวัยสี่ขวบที่ถูกทำร้ายไปดูแลเยียวยาสภาพจิตใจในเบื้องต้นแล้วค่ะ
มีนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์ร่วมดูแลเรื่องสภาพจิตใจอย่างใกล้ชิด
แล้วก็จะส่งเรื่องให้คณะกรรมการคุ้มครองสิทธิเด็ก
พิจารณาหาแนวทางช่วยเหลือแก้ไขปัญหาอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
ด้านคนที่อยู่ในพื้นที่แถวนั้นเขาก็บอกว่าช่วงที่ภรรยาของนายกิติพงศ์ไปทำงานที่เกาหลีใต้ประมาณปีหนึ่ง
เคยเห็นนายกิติพงศ์ตีลูกตั้งสองครั้งสามครั้งไม่ใช่ครั้งแรกที่เห็นในคลิปอะ
ชาวบ้านบอกว่าเห็นตีอยู่หลายครั้งก็คาดว่าอาจจะเครียดที่ภรรยาไปทำงานที่เกาหลีใต้
แล้วก็หวาดระแวงกลัวภรรยาจะนอกใจแต่เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านน่ะนะก็บอกว่าตัวเองก็เคยไปเตือนแล้วนะ
นายกิติพงศ์ก็รับปากว่าจะไม่ทำลูกแบบนี้อีกจนกระทั่งมาเห็นคลิปนี้ค่ะ
ก็เลยเนี่ยเห็นเลยว่ามันไม่เหมาะสมมันไม่สมควรปัญหาของผู้ใหญ่มาลงกับเด็กมาลงกับลูกที่ไม่รู้เรื่องด้วยแบบนี้ได้ยังไง
ผู้นำชุมชนบอกว่าก็ทำอะไรได้ไม่มากก็ทำได้แค่ช่วยสอดส่องดูแล
พอเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นก็เลยแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยเหลืออีกทอดหนึ่งนะคะ
ทีนี้ค่ะจะเอาผิดยังไงได้บ้าง
ทางตำรวจสพธเมนชัยก็คือท้องที่ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
บอกว่าเบื้องต้นยังไม่ได้แจ้งข้อหากับพ่อที่ทำร้ายลูก
เพราะยังไม่มีญาติไปแจ้งความร้องทุกข์
แล้วก็ต้องรอการพิจารณาของทางคณะกรรมการคุ้มครองสิทธิเด็กก่อน
ก็เลยลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ปล่อยตัวไปก่อน
จากการสอบปากคำนายกิติพงศ์ก็รับปากว่าจะไม่ทำร้ายลูกอีก
ก็มีลูกสามคนอย่างที่บอกค่ะ
ลูกสาวอายุสิบสองลูกชายคนหนึ่งหกขวบคนหนึ่งสี่ขวบ
แล้วก็อยู่ด้วยกันอยู่กับพ่อแม่ยังอยู่ที่เกาหลีใต้นะคะ
คืออยากให้เมียกลับมา เอาลูกเป็นตัวประกันชัด
ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นทำร้ายตัวเองใช่ไหมทำร้ายลูกไม่ได้
ถ้าอยากประชดเมียก็ทำร้ายตัวเองดีกว่านะ